และในช่วงเวลานี้เองนะคะมีกลุ่มจิตอาสาที่มีชื่อว่า
เราทำความดีด้วยหัวใจทั่วไทยร่วมกับทุกภาคส่วนค่ะ
จัดกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ขึ้นมานะคะ
เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลในหลวงราชการที่สิบ
เนื่องในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีบรมราชาภิเษกค่ะ
กลุ่มประชาชนจิตอาสาพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง
กำลังทหารและตำรวจในพื้นที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก
ร่วมแรงร่วมใจบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ด้วยการปรับปรุงภูมิทัศน์
บริเวณใต้สะพานมิตรภาพไทยพม่าแห่งที่หนึ่ง
รวมทั้งเก็บกวาดขยะล้างถนนทั้งยังนำยางมะตอยสำเร็จรูป
ซ่อมแซมถนนที่ชำรุดบริเวณถนนสายแม่สอดริมเมย
เพื่อถวายพระราชกุศลและเฉลิมพระเกียรติ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคล
พระราชพิธีบรมราชาภิเษกค่ะ ส่วนที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ
กำลังรักษาความสงบเรียบร้อยและอีกหลายหน่วยงาน
ร่วมกันตั้งโรงครัวพระราชทานพร้อมจัดแสดงนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ
เนื่องในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีบรมราชาภิเษก
โดยมีเจ้าหน้าที่และประชาชนเข้าร่วมงานกันอย่างเนื่องแน่น
ทั้งยังมีภาคเอกชนร่วมบริจาคอาหารและน้ำดื่มนะคะ
นอกจากนี้ยังมีกลุ่มข้าราชการและประชาชนร่วมกันบริจาคโลหิตให้กับสภากาชาดไทย
ซึ่งจะนำไปเก็บสำรองเข้าธนาคารโลหิตที่โรงพยาบาลกาลสิน
เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยฉุกเฉินและป้องกันการขาดแคลนเลือดในการรักษาผู้ป่วยกรณีต่างๆ
โดยทางโรงพยาบาลกาฬสินธุ์ได้ออกหน่วยรับบริจาคโลหิตที่บริเวณศาลากลางจังหวัด
ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ หก พฤษภาคมนี้ค่ะ
ไม่ต่างจากที่วัดชัยโยวรวิหารในอำเภอชัยโยจังหวัดอ่างทองนะคะ
เจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านพรานร่วมกันนำผัดไทย ห้าร้อย ห่อมาแจกฟรีให้กับประชาชนจิตอาสาและข้าราชการ
ที่เดินทางมาร่วมงานเนื่องในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีบรมราชาภิเษก
โดยทุกคนต่างต้องการทำความดีถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่สิบ
และที่วัดกลางบางพระในอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมชาวบ้านในพื้นที่ร่วมกันทำบุญปล่อยปลาหนึ่งแสนตัวลงในคลองด้านหน้าวัด
ซึ่งคลองแห่งนี้เชื่อมต่อกับแม่น้ำท่าจีน โดยพันธุ์ปลาที่ปล่อยมีทั้งปลาตะเพียน ปลายี่สก ปลานิลและปลาดุก
กิจกรรมครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อร่วมแสดงความจงรักภักดีและถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบค่ะ